ให้บังคับใช้กฎหมายตามมาตรา สี่สิบสี่
ในการยึดรถคนที่เมาแล้วขับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาทีมข่าวของเราไปสำรวจ

แล้วก็พบว่ายังคงมีคนขับรถเมาแล้วขับ
แล้วถูกยึดรถในกรทมจำนวนมากทีเดียวครับ

พี่มันก็หนักเกินไปหรือเปล่า
จะให้ผมเดินกลับกับเมียผมเหรอ
ผมถามก่อนผมถามก่อนเลยอะ
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปขับชนใคร

ให้ผมเดินไปอะพี่กลับบ้านนะ ก็ขออนุญาตถ่ายจากด้านหลัง
คุณผู้ชมครับนี่คือผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจจราจรสอนอบางนา
จับในข้อหาเมาแล้วขับคือเป็นการแสดงความคิดเห็นว่า
มันหนักไปหรือเปล่าจะกลับยังไงแต่ว่าก็คุณเมาแล้วขับจริงต้อง

เรื่องนี้หลังจากมีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของเขา

และถูกทหารใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่

พยายามจะขอความเห็นใจจากสักครู่นี้
พยายามบอกแล้วว่าขอได้ไหม
หลังถูกยึดรถนะบอกว่าต้องกลับไปศรีราชา
ทีมข่าวของเรานะฮะก็ตระเวนตรวจสอบตามด่านตรวจแอลกอฮอลในเขตพื้นที่นครบาล
หลังมีคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
เรื่องมาตรการแก้ไขปัญหาอันเกิดจากการขับขี่ยานพาหนะขณะเมาสุรา
ซึ่งเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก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
เพื่อลดเรื่องของอุบัติเหตุช่วงปีใหม่
แต่ว่าดูเหมือนว่าเรื่องของอุบัติเหตุยังคงเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ
จากการตรวจสอบของทีมข่าวของเราเมื่อคืนที่ผ่านมา
พบว่าในเขตกรุงเทพมหานครนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบ
เฉพาะวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมาวันเดียวเนี่ย
มีการตรวจยึดรถนะครับทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์เนี่ย
สามสิบสอง คัน จากการสุ่มตรวจทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ราย
ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด ราย
โดยรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ถูกยึดจะถูกทหารนำไปเก็บไว้
รักษาเป็นการชั่วคราวและสามารถนำมาขอหลักฐานเนี่ย
ไปขอคืนรถได้ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
แต่ว่าระหว่างนี้ทหารจะทำการตรวจสอบว่ารถที่ถูกยึดมาถูกต้องหรือไม่
หรือคุณไปขโมยคนอื่นมาหรือเปล่านะครับ
ส่วนคนที่ขับขี่และมีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแน่นอน
ต้องถูกตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ คำสั่งคสชนี้ก็เพื่อจะระงับยับยั้งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนรำคาญและอันตรายนะฮะ
และความเสียหายเกิดจากการขับขี่ยานพาหนะนั่นเอง
เข้าใจทั้งคนถูกยึดเข้าใจทั้งตำรวจเพราะว่าถูกอ้อนวอนจากคนที่ถูกยึดเหมือนกัน